สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็คุณพลอยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของบันเทิงไทยรัฐวันนี้
ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะสำหรับการเสียชีวิตของนางเอกหมอลำ
ปูประถมบันเทิงศิลป์ที่ได้เสียชีวิตด้วยการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
และทีมงานเสียงอีสานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปูประถมบันเทิงศิลป์และทีมงานประถมบันเทิงศิลป์อย่างสุดซึ้ง
ที่ได้สูญเสียบุคคลในครอบครัวและบุคลากรผู้มากความสามารถไปอย่างไม่มีวันกลับ
ด้วยอุบัติเหตุเมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปูมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยหลายคนก็ตีความไปว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่า
เป็นการโพสต์เหมือนกับว่าเป็นการโพสต์ครั้งสุดท้ายหรือไม่
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตในโลกโซเชียลนะคะ
ยังไงก็ตามบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ